อีกเหตุการณ์หนึ่งนี่ก็เป็นเด็กพิเศษเหมือนกันแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายอายุสิบหกปีนะฮะ
ไม่ได้ออทิสติกแต่จะลักษณะสมาธิสั้น น้องขี่จักรยานยนต์ไปแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งซ้อนท้ายไปด้วย
จังหวะจะกลับรถยูเทิร์นเนี่ยมีรถพุ่งมาชน ที่โชคร้ายกว่านั้นก็คือมีรถตามมาอีกสองคัน
เหยียบทับซ้ำเข้าไป น้องเสียชีวิตส่วนผู้ชายคนนั้นสาหัสครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย
นี่นะฮะจังหวะตรงนี้นะฮะ กำลังจะยูเทิร์น
เนี่ยยูเทิร์นมาแล้วแล้วมีรถคันนี้พุ่งมา
โอ้นี่คือยูเทิร์นยูเทิร์นแล้วเรียบร้อยด้วย ใช่ครับ
แล้วมีรถตามมาอีกโอ้ยนี่ทับน้องไปนะฮะ อุ้ยลากไปนู่นเลย
แล้วไปมีรถอีกคันหนึ่งที่ทับซ้ำตามหลังอีก สองคันเลยเหรอคะ?
ใช่ครับ รวมเป็นสามคันนะฮะ โอ้โห
ปัญหามันมีมากกว่านั้นอีกจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าเป็นจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมา อ้าว
แล้วคุณแม่ของน้องน้องเด็กพิเศษที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์
น้องนัทพงศ์นัทพลอายุสิบหกปีเนี่ยมีคนซ้อนท้ายมาคนหนึ่ง
ค่ะ อุ้ย แม่บอกแม่ไม่รู้จัก เนี่ยฮะมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ไม่นับเรื่องอุบัติเหตุนะฮะนี่มันมีเรื่องราวอย่างอื่นอีกนี่
เห็นไหมครับรถเก่งเขาก็จอดมาดูตอนที่ถูกลากอะไรกันมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เพิ่มเติมนะฮะ
เวลามันจะช้ากว่าเวลาจริงอีกสักหนึ่งชั่วโมง คือจะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่ที่ท่านดูมาเนี่ยแหละครับ
คือจะมีรถที่ตามมาทับซ้ำกันด้วยนะฮะ ในกล้องเนี่ยจะเห็นว่ารถเก๋งชนก่อน
รถเก่งคันแรกก็ชะลอหยุดทันทีกระบะคันสีขาวขับตามมาเหยียบร่างน้องที่ขี่จักรยานยนต์แล้วขับออกไปทันที
อีกสักหนึ่งนาทีมีรถตู้ตามมาอีกคันหนึ่งช่วงท้ายท้ายคลิปนะ
จะเห็นรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีเนี่ยขับตามหลังรถตู้ ขับไล่ไปนะฮะ
สพพานทองหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับนี่ จังหวะตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมีกระบะ
ลากไปด้วย น้องนัทพล คนเจ็บยังอยู่ตรงนี้แล้วถูกชนเข้าไปตรงนี้อีก
แล้วเดี๋ยวจะมีรถตู้มาอีกคันนึง ค่ะ
นี่รถตู้คนเจ็บนี่ไปอยู่เกาะกลางแล้ว แล้วคนเจ็บก็นั่งเฉยเฉยเลยสาหัสใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เนี่ยมีจักรยานยนต์คันนี้เขาผ่านมาพอดีเขาเห็นเหตุการณ์
นี่มีคนจากฝั่งตรงข้ามด้วยวิ่งมาด้วยเหมือนกัน ใช่ พอเขาเห็นแล้วว่ามันมีรถเข้ามาชนหลายคันแล้วก็เหมือนกับก็ขับกันไปเลย
โอ้ นี่ฮะ นี่หลังเกิดเหตุนะครับส ภ.ค่ะ พานทองแล้วก็กู้ภัยก็มาช่วยกัน นะรถเก๋งซูซูกิสีดำนี่ด้านหน้านี่พังยับ
ถลายไปจอดไกลอยู่ห่างจุดเกิดเหตุสักยี่สิบเมตร คันนี้นะฮะ ส่วนจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
นี่จักรยานยนต์ น้องถูกทับซ้ำเข้าไปด้วยถูกลากร่างไปด้วยนะฮะ คือกระดูกหักร่างนี่โอ้โหเละเลยอะ
อีกคนนึงที่นั่งซ้อนท้ายน้องนัทพลมาเนี่ยที่บาดเจ็บเนี่ยชื่อนายสมพรทวงจิตอายุเจ็ดสิบปี นะ
ก็เจ็บหนักอยู่นะครับขาก็หักนี่ฮะอาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีเนี้ยก่อนจะเกิดเหตุตรงเนี้ยมันมีรายงานว่าตำรวจเนี่ย
เขากำลังพยายามสกัดจับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำที่ถูกขโมยมา
ค่ะ เราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะ
แล้วรถที่น้องนัทพลขี่มามันก็ฮอนด้าเวฟสีแดงดำเหมือนกัน
มันคันเดียวกันหรือเปล่าตำรวจบอกว่าถ้าดูจากป้ายทะเบียนเนี่ย
มันคันเดียวกันนะ อ่าแต่มันก่อนเกิดเหตุมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึง นี่มันจะเป็นเหตุซ้อนเหตุคดีซ้อนคดีหรือเปล่า
แต่น้องเขาเป็นเด็กพิเศษสมาธิสั้นไงค่ะแล้วผู้ชายคนนี้คือใคร
แม่บอกแม่ของน้องที่เสียชีวิตบอกไม่รู้จัก เนี่ยน่าสงสัยตรงนี้แถมยังเป็นรถขโมยมาอีกอะ
คนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะคุณจักริดนะครับบอกว่าหลังจากรถเก๋งชนจักรยานยนต์ของน้องนัทพลที่ขี่มาแล้วมีคนซ้อนท้ายมาด้วยเนี่ย
ก็มีกระบะอีกคันนึงแล้วก็มีรถตู้รับส่งพนักงานอีกคันนึงวิ่งตามมา
แล้วก็ทั้งเหยียบทั้งชนผู้ตาย เขาก็เลยรีบ เร่งเครื่องรถขี่ตามไป
ก็ขี่ตามไปบอกเขาว่าบอกพี่นี่พี่ขับรถมาเนี่ยพี่ชนคนตายด้วยนะ
ยังไงให้กลับมารับผิดชอบด้วย ส่วนคนขับรถเก่งที่ชนเนี่ยเขาไม่ได้หนี
เขาก็รอให้การกับตำรวจอยู่นะบอกว่าจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย
เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน เขาก็เบรกไม่ทันจริง
ค่ะ ผมเห็นคนที่ นอนเจ็บอยู่แล้วก็รถมอไซค์ผมก็เลยจอดจะวิ่งไปดูแล้วทีเนี้ย
มีพี่คนนึงวิ่งออกมาจากร้านยางเขาบอกว่ามีมีรถเหยียบรถตู้ทีนี้ผมก็เลยไม่ได้ดู
ก็เลยขับขับรถของผมมาตาม
เพราะฉะนั้นรถเก่งที่ชนคันแรกเนี่ยเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาก็จอดอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าเพราะว่าเขามาเร็วเนี่ยแล้วเขาก็เบี่ยงซ้ายแล้วก็จอด ห่างไปสักยี่สิบเมตร
รถกระบะคันนี้หนีไปเลยนะฮะ ที่ลากไปด้วยรถตู้เนี่ยตามไปแล้วไปไปทับอีกทีนึงเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ก็เหลือกระบะคันหนึ่ง คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ตรงที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยเป็นถนนสองเลนนะฮะ
นี่ช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้ คุณเนติชาวบอกว่าส่วนใหญ่ก็ขับกันเร็วอยู่
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าสิบเมตรยังมีรอยคราบเลือดของผู้ตายติดอยู่นะฮะ
เพราะว่าจุดยูเทิร์นแล้วก็ถูกลากร่างมาด้วย
ชิ้นส่วนจักรยานยนต์รองเท้าผู้ตายนี่ยังทิ้งอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่

หลังจากเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผ่านไปเพียงสองชั่วโมงเนี่ยจุดเดียวกันเลย

ตรงที่เดิมจุดเดียวกันกับรถเนี่ยเหรอคะ

นี่ คุณเนติชาวบอก มาดูจุดเกิดเหตุได้แค่สองชั่วโมงเอาชนกันอีกแล้ว
กระเด็นของเขิงกระจุยหมดเลยอะ
แต่ว่าเหตุนี้ก็โชคดีแค่เจ็บ
ไม่ถึงขั้นตาย แสดงว่าจุดยูเทิร์นตรงนี้

ปุ๊บ เขาเลยต้องหักหลบ
กระบะก็มาเร็วมาทางตรงเขาก็หักหลบขวา
แต่สุดท้ายก็ไปเสยเอาเกาะกลางนี่

บางทีรถตู้มาก็คงกะว่า

แต่ถ้าเกิดทางอีกฝั่งหนึ่งเขาเบรกไม่ทันขึ้นมาเนี่ย

กู้ภัยบอกว่าจุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะ
เพราะว่าไม่มีป้ายสัญญาณเตือนกันอย่างชัดเจนด้วยนะ
อีกมุมความเชื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวตายตัวแทนอะไรกันหรือเปล่า

โหมีเกือบทุกอาทิตย์ครับ
บางวันก็มีแทบทุกวันสองวันสามวันติด
แล้วตรงนี้ก็เจ็บเยอะเสียชีวิตก็หลายหลายลายแล้ว
เจ็บเยอะเนี่ยช่วงยูเทิร์นเนี่ย

เคยมีเรื่องเล่าอะไรไหมคะ

มันก็ตามความเชื่อนะพี่

มันเหมือนกับตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจนะตามความเชื่อของแต่ละคนนะ

ถ้าเกิดบ่อยขนาดนี้หน่วยงานในพื้นที่
อันนี้พื้นที่ไหนต้องรับผิดชอบนะคะ ปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมคะ ก็ต้องดู
เป็นถนนของใครของทางหลวงหรือว่าของใครอะไรยังไง เอาเอาไฟจราจรมาติดดีไหมล่ะถ้าเจ็บเยอะตายเยอะขนาดนี้แก้ปัญหาไปเลย ที่ชลบุรีที่ชลบุรี

อ้าวย้อนมาดูเรื่องของน้องนัทพล

เช้าวันนี้คุณแม่ของน้อง
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชาย

นี่ฮะก็บอกกล่าวดวงวิญญาณ

บอกว่าขอไปตกปลากับเพื่อน

หนองบอลแดงที่อำเภอบ้านบึง

ก็คือพอไปตกปลากับเพื่อนเนี่ย
แล้วลูกชายก็เลยยืมรถเพื่อน

เพื่อนของลูกชายที่ให้ลูกชายยืมรถขี่
จะไปซื้อน้ำเนี่ยนี่นะฮะ

ยืมรถเพื่อนแบบไหนอะไรยังไง
ลูกคงไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้มันเป็นอะไรยังไง
ค่ะ ส่วนผู้ชายที่นั่งมาด้วยอะ

เขาพาไปด้วยแล้วเขาบอกหิวน้ำยืมรถเขามา

ก็เหมือนว่าเจ้าของรถเนี่ยพาน้องไปตกปลาถูก

ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะเราทำงานต่างคนต่างทำงาน

ฝากเขาไว้ร้านค้าค่ะเขาไปนั่งกินอยู่ร้านค้า
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปตรงไหนกันมั่ง

เออก็ว่าไม่อยู่เดี๋ยวเย็นมารอที่บ้าน

จากมาถึง เห็นเหตุการณ์มีคนมาเล่าให้ฟังยังไงบ้างตอนมาถึงตรงนี้ ตอนแรก
พ่อเขาไม่เคยบอกว่าน้องตายหรอก

คิดว่ารถเฉียวล้มพอมาถึงจะเป็นลม

ตกลงแล้วมันเป็นอะไรยังไงกันแน่นี่ฮะ

โดยเฉพาะเรื่องจักรยานยนต์คันนี้

ทางโรงพยาบาลยังงดให้เยี่ยมอยู่นะ

ติดต่อญาติเขาได้เลยนะครับส่วนศพ

ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท้ายเชิด
ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

ในพื้นที่นะฮะตำรวจเจ้าของคดี

ไอ้เรื่องรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยมาเนี่ย

ยังไม่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถถูกขโมยนะหรือว่ามีการสกัดจับรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมย
ไม่แน่ใจว่า ข่าวนี้ออกมาได้ยังไง นะแต่ ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ ค่ะ
คันที่น้องนัทพลขี่มาแล้วประสบอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าของรถเขาอยู่โคราช
อยู่นครราชศรีมา เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบกับตำรวจที่นู่นอีกทีนึงว่ามีการแจ้งจักรยานยนต์หายเอาไว้หรือไม่อย่างไร
แต่ที่แน่เนี่ยคือไม่ใช่จักรยานยนต์ของผู้ตายหรือของคนเจ็บ
ขณะเดียวกันความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ก็คือต้องหาตัวคนขับรถกระบะคันสีขาวนะฮะ
เพราะตอนนี้มีสามคันนะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าคันไหนอะไร
ยังไงบ้างแน่นอนว่าคันแรกชนกระบะคันสีขาวมาทับร่าง
น้องนัทพลแล้วก็ลากไปด้วยค่ะแล้วมีรถตู้มาทับเป็นคัน
สุดท้ายค่ะก็ต้องไปไล่ตรวจสอบอีกทีว่าใครผิดแบบ
ไหนอะไรยังไงอ้าวเป็นเหตุซ้อนเหตุแล้วทีนี้ ไปดูอีกหนึ่งอุ